คืบหน้ากรณีคดีคุณแตงโมนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยแซนเดินทางไปรายงานตัวกับพนักงาน
ช่วงประมาณบ่ายโมงสามสิบห้านาทีที่ผ่านมาค่ะ
ก็เดินทางไปที่สภ.เมืองนนทบุรีรายงานตัวกับพนักงานสอบสวนตามนัดครั้งแรก
หลังถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เมื่อวันที่สามเมษายนนะคะโดยทนายความได้ยื่นหลักทรัพย์ สองแสน บาทเพื่อประกันตัว
แล้วก็มีเงื่อนไขว่าต้องเข้ารายงานตัวทุกเจ็ดวัน
เปิดเผยหลังรายงานตัวเสร็จค่ะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้กังวลเรื่องคดี
เพราะว่าเป็นการมารายงานตัวตามปกติ
ส่วนเรื่องที่กติกรับสารภาพไม่กังวลเช่นกันเพราะทุกคนก็พูดไปตามความจริงที่เกิดขึ้น
กติกเองไม่ได้มาปรึกษาก่อน และหลังจากนั้นก็ยังมีการพูดคุยกันบ้างเพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงประเด็นเกี่ยวกับกุญซื้อที่ไปปรึกษา
แซนบอกว่าตอนแรกจะมาที่สอนอเลยตอนเช้าแต่เขาบอกให้ไปเจอกันก่อน
จึงเดินทางไปเจอ ตัวเองก็เจอทนายความคนดังกล่าวครั้งแรก
แต่ว่าอยู่ไม่นานเพราะรู้สึกเหนื่อยและกลับมาบ้านเพื่อจะไปพบตำรวจ
ก็เป็นไปตามที่ทนายคนดังได้ชี้แจงไว้นะคะ
จริงที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรต้องกังวลเลยค่ะ เราได้คุยกันก่อนไหมคะว่าคุณกติกมาปรึกษาไหมคะว่าจะพูดแบบนี้ แล้วหลังจากที่สารภาพเราได้คุยกันไหม ไม่เลยค่ะ อ๋อก็มีคุยบ้างอะค่ะก็คุยตามภาษาเพื่อนอะครั้งแรกในวันนั้นเลยคือซันตื่นเช้ามาซันก็ คิดว่าจะรีบมาสอนอ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าให้ไปเจอกันก่อนฉันก็เลยไปก็แค่นั้นเลยค่ะแล้วก็เลย

ที่มีคลิปที่คุณแซนไปร่วมงานปาร์ตี้บนเรือ

แล้วก็ถูกกระแสวิพักษ์วิจารณ์อีกว่า
เออไปเที่ยวได้แล้วเหรออะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
มันเป็นดราม่าเลยนะเรื่องนี้ที่คลิปถูกปล่อยออกมา
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นคลิปปัจจุบัน
ผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่าสบายใจแล้วเหรอนะคะ
แซนตอบว่าไม่ใช่แต่ว่าเรื่องนี้มันผ่านมาเดือนนึงแล้วนะ

หรือว่าต้องอยู่เฉยเท่านั้นเหรออะไรอย่างนี้นะคะ
เหมือนกับคนก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ตอบว่าเธอกันเยอะนะคะ

คือสบายใจแล้วใช่ไหมหรืออะไร
เหมือนแบบว่าเพื่อนเสียชีวิตทั้งคนนะอะไรประมาณนี้